คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งเมื่อวานมีการควบคุมตัวเมฆรามา
ซึ่งเป็นสามีของคุณหยาดทิพย์ราชปานะครับ
เพราะว่าไปตรวจค้น สิบเจ็ด จุดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และก็ปริมณฑล
ปรากฏว่าพบเจอทั้งทรัพย์สินต่างๆในคดีเรื่องของเว็บพนันออนไลน์กับคดีฟอกเงินนะครับค่ะ
มีการคุมตัวของเมฆรามาเนี่ยเมื่อวานนี้ไปที่สพปากเกร็ดนะครับ
บรรยากาศช่วงเช้าวันนี้เลยคุณผู้ชมฮะตั้งแต่ช่วงประมาณสักแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงเนี่ยนะครับ
ทางด้านของตำรวจนะฮะเบิกตัวเมฆรามาหรือว่านายบรามารัศมีรามาอายุ สามสิบเจ็ด ปี
กับพวกอีกแปดคนเพราะเมื่อวานมีการเข้าไปควบคุมตัวรวมทั้งหมดเก้าคน

ทั้งหมดเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของสารอาญาในความผิดร่วมกันเป็นผู้จัดให้มีการเล่น
หรือทำอุบายล่อช่วยประกาศการโฆษณาหรือว่าชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อม
ให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นนะครับ
ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน
และอีกข้อหานักก็คือร่วมกันฟอกเงิน
คุมตัวออกมาจากห้องขังคุณ

ผู้ชายคนนี้ฮะที่ใส่เสื้อสีเทาใส่หมวกขาวเนี่ยนะครับ
เพราะเมื่อวานตอนถูกควบคุมตัวจากที่บ้านก็ใส่ชุดนี้
ใช่แล้วก็มีการเอาตัวไปสอบคือสอบเข้มเลยค่ะ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงช่วงค่ำใช้เวลาสอบหกชั่วโมง
แล้วก็มีการฝากตัวไว้นี่ที่สพปากเกร็ด
ใช่นะครับเมฆรามาเนี่ยยังยืนยันแล้วก็ให้การปฏิเสธนะฮะ
ก่อนนำตัวมาฝากขังที่สพปากเกร็ดนี้นะครับ
วันนี้แหละฮะช่วงเช้านะฮะก็ต้องนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาผลัดแรก
ดังนั้นในช่วงที่เมฆรามาออกมาจากห้องขัง
นักข่าวพยายามที่จะถามคุณผู้ชมไปฟังนะฮะ
เมฆรามาตอบว่าอะไรบ้างหรือเปล่าครับ

กับข้อหาที่ทางเจ้าที่แจ้งข้อหาไปอะครับ
เมฆรับทราบข้อกล่าวหารับสารภาพหรือว่าปฏิเสธครับ
นี่ครับ มีอะไรจะพูดไหมครับ
ตอนนี้ไม่กังวลอะไรไหมครับ
มีอะไรจะพูดไหมครับ
นี่แหละฮะเป็นช่วงจังหวะที่พนักงานสอบสวนของบชสอทนะฮะสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าเรียกชื่อย่อตำรวจไซเบอร์นะ เบิกตัวเมฆรามากับพวกอีกแปดคน ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่กุญแจมือนะฮะออกจากห้องควบคุมตัวพาไปขึ้นรถตู้สองคัน
ที่จอดอยู่บริเวณด้านข้างของโรงพักษพปากเกร็ดแล้วนะ
ใช่นี่ตอนนี้เนี่ยนักข่าวมาปักหลักนะแล้วก็รอสัมภาษณ์กันเพียบเลย
เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นสิบนายเหมือนกันนะคะ
แล้วก็พยายามสอบถามรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ

แล้วจังหวะตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังจะพาเดินขึ้นไปขึ้นรถตู้เนี่ยนะคะครับ
คุณเมฆรามามีสีหน้าเคร่งเครียดนะ

ภายใต้หน้ากากกับแว่นดำเนี่ยนะฮะแล้วก็หมวกแต่ก็เห็นนะฮะว่าเครียดอยู่นะฮะ
แล้วก็เดินก้มหน้านักข่าวยิงคำถามไปหลายคำถาม
อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไม่ยอมตอบคำถามอะไรกับนักข่าวเลยนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวขึ้นรถ
เพื่อที่จะเดินทางไปฝากขังที่สารอาญารัชดาทันทีเลยนะคะ
อันนี้เป็นภาพช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณสักเกือบเก้าโมง
หลังจากนี้ก็ต้องดูความเคลื่อนไหว
ในการที่ทางตำรวจจะเรียกตัวของคุณหยาดทิพย์เข้าให้ข้อมูลด้วย
เพราะว่าตามกฎหมายนะฮะในฐานะของสามีภรรยากันนะครับ
ก็ต้องเรียกตัวคุณหยาดทิพย์เข้าให้ข้อมูลว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
กับคดีนี้หรือไม่อย่างไร
แต่ว่าในเบื้องต้นเห็นบอกคุณหยาดไม่น่าจะเกี่ยวข้องนะ
ใช่ค่ะแต่ก็ยังไงก็ต้องมีการสอบปากคำ

ไอจีสตอรี่ล่าสุดที่โพสต์เนี่ยก็คือคุณเมฆกับคุณหยาด
พาลูกไปเล่นที่คาเฟ่เด็กอะค่ะ